คุณผู้ชมคะวันนี้มีคนแชร์สิ่งที่คุณตอสโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเยอะมากค่ะ
เป็นการทวงถามเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนโควิดสิบเก้านะคะ
คือคุณตอสโพสต์เอาไว้แบบนี้แล้วก็มีภาพการแถลงข่าวของสบคด้วย
คุณตอสปิติพิรมพักดีค่ะนักธุรกิจทายาทตระกูลพิรมพักดีนะคะ
สามีของนางเอกชื่อดังคุณนุ่นวรนุชได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ผมว่าจะไม่ลงแล้วนะแต่สงสารคนไทย
สบคพูดชัดว่าวัคซีนทำให้จำนวนคนตายลดลงแล้วทำไมถึงเลื่อน
ทำไมถึงฉีดไม่ได้ตามเป้าวัคซีนหายไปไหน
รักกันมากหน่อยสิเตือนไว้ก่อน
ด่ามาจะด่ากลับหมดความอดทนแล้วเหมือนกันไม่ต้องมาชื่นชม
หรือมาซื้อของบริษัทผมผมแค่ทำหน้าที่คนไทยคนหนึ่ง
ที่อยากเห็นสิ่งที่ดีขึ้น
นี่นะคะคือสิ่งที่คุณตอสโพสต์เอาไว้แล้วก็มีภาพการแถลงของสบคนะคะ
แล้วคุณตอสก็ไปตอบคอมเมนต์คนที่มาแสดงความคิดเห็นเยอะมากนะคะ
คือคนแชร์กันเยอะจริงอะค่ะ
ดังอย่างเพจของคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดากรรมกรข่าวก็เอาข้อความของคุณตอสไปแชร์
คือคุณตอสเองเนี่ยค่ะเป็นนักธุรกิจทายาทรุ่นสี่ของตระกูลพิรมพักดีนะคะ
ก็ทำธุรกิจเยอะหลายอย่างนะคะเป็นลูกชายคนที่สองของคุณสันติพิรมพักดีอะค่ะ
คุณตอสเนี่ยโอ้โหทำธุรกิจเยอะคุณนุ่นวรนุษย์ภรรยาก็ทำธุรกิจเยอะเหมือนกัน
ก็ถือว่าเป็นมหาเศรษฐีไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยอยู่ในอันดับ ยี่สิบสาม มูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ
ทีนี้ค่ะคนก็มาแชร์กันเยอะแล้วก็เลยเอามาบอกเล่าให้ฟัง
สิ่งที่คุณตอสแชร์เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการ
ในขณะที่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ช่วงนี้นะคะ
ทีนี้มันมีข่าวเรื่องของการบริจาคเงิน สองร้อยล้านบาท
คือคุณตอสก็ชี้แจงนะคะบอกว่ามันเป็นการบริจาคในนามของบริษัทบุญรอดบิวเวอรี่
ปีที่แล้วบริจาคให้โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยห้าสิบล้าน ปีนี้บริจาคเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน
ทั้งหมดก็เป็นสองร้อยล้านบาทจริงๆนะคะคุณตอสเขาก็ทำอาสาช่วยเหลือชุมชนเยอะมากในช่วงโควิด สิบเก้า
โครงการสิงอาสาหรืออะไรแบบนี้หลายอย่างเลยนี่นะคะ
ที่คุณตอสตั้งคำถามไว้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับทำให้วันนี้ทาง โฆษกรัฐบาล
หรือว่าทางกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉิน
ท่านผอนายแพทย์เสวดสรรนามวาดเนี่ยท่านก็ออกมาชี้แจงนะครับ
บอกว่าการบริหารจัดการวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยเริ่มจัดส่งเมื่อสามสิงหาคม
ซึ่งเร็วกว่าที่เคยกำหนดเอาไว้คือจะจัดส่งห้าสิงหาคม
บางแห่งเริ่มฉีดตั้งแต่สี่สิงหาคมแล้วนะครับ
ยืนยันว่าจะได้อย่างทั่วถึงแน่นอนนะฮะสำหรับผู้ที่เข้าเกณฑ์นะครับ
เพราะว่าจะส่งไปเป็นล็อตนะครับ
แต่ต้องเรียนนะครับว่าการดำเนินการต่างเนี่ย
มันต้องมีความพร้อมต้องมีการเตรียมตัวที่มั่นใจ
เพราะวัคซีนไฟเซอร์ต้องมีการเตรียมการมีการเก็บในอุณหภูมิที่
กว่าวัคซีนตัวอื่นต้องมีการผสมวัคซีนก่อนใช้งานนะครับ
มีรายละเอียดเหล่านี้ซึ่งจะต้องมั่นใจว่า
การดำเนินการ อยู่ในระดับมาตรฐานที่วัคซีน
ยังมีสภาพที่ดีฉีดไปแล้วยังได้ผลดีย้ำอีก
นายแพทย์เฉวดสรรท่านก็รายงานยอดการฉีดวัคซีนทุกชนิดในไทยนะครับ
ตั้งแต่เริ่มฉีด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ เนี่ย
ทั้งหมดก็ยี่สิบเอ็ดล้านโลสแล้วนะฮะ
ถ้าเป็นไฟเซอร์ที่ฉีดให้สำหรับคนที่ได้เข็มหนึ่งเข็มสองหรือว่าเข็มสามก็แล้วแต่เนี่ย
รวมแล้วก็กว่า หนึ่งแสนสองหมื่น โดสนะครับ
ทางโฆษกรัฐบาลนะครับนายอนุชาบุรพชัยศรีนะครับ
แล้วก็นางสาวรัชดาธนาดิเรกนะฮะ
กล่าวถึงที่โรงพยาบาลบางโรงพยาบาลบอกว่าทำไมได้ไม่ครบ
จำจำนวนบางที่ได้แค่หกสิบเปอร์เซ็นต์จากที่ขอไป
ยืนยันว่าเดี๋ยวจะทยอยจัดส่งให้ครบนะฮะไม่มีตกหล่นแน่นอนนะครับ
ในล็อตแรกเนี่ยทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยส่งไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โรงพยาบาล นะครับทุกจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลย ค่ะ
ซึ่งก็ตอนนี้เนี่ยมีผู้ที่ได้ฉีดแล้วนะครับประมาณ หกหมื่น โดสนะครับ
เริ่มตั้งแต่วันที่ สาม สิงหาคมเป็นต้นมา
แต่อย่างที่น้องการพูดนะครับก็คือหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีล็อตต่อๆไปนะครับที่จะส่งไปตามโรงพยาบาลต่างๆเพื่อที่จะฉีดให้กับทางด้านบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็บุคลากรด่านหน้าอย่างแน่นอน
ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ รัฐบาลไม่มี